อันนี้เป็นฟุตบอลสโมสร

ก็หลังจากที่ประกาศรายชื่อ สามสิบห้า คนเบื้องต้น
ที่จะได้ร่วมแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย

ทีนี้มีใหม่อยู่หนึ่งคนน่าสนใจ

ทีมชาติไทยครั้งแรกและที่สำคัญอายุน้อยด้วย สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับเขา
ไปลองฟังเสียงเขากันว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรก How about the feeling when you know you have chosen in Thailand national team? Uh, I was
ตอนนั้นเขาบอกให้เบอร์รวมไปครับ

ยังไม่กินหรอกแต่สามารถแก่ชุดตายกับตำรวจทางชั้น
ฉันต้องมาพอเดียวกับท่าน
ผมอยากจะมาที่นั่นรู้สึกที่มีความรู้สึก
And maybe get some minutes and play. อืมก็เขา
บอกเขาผมชอบเติมเกมลุกและสร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูได้ดี
ก็น่าจะถูกเลือกด้วยจุดเด่นของเขาตรงนี้
ใช่ไหมฮะถูกต้องเพราะว่ามิรวรรณรายวัช
เขาดูน่าจะตั้งใจเล่นเกมรับให้ดีก่อนแล้วก็โต้กลับ
ซึ่งสำหรับทีมชาติไทยทั้งหมด สามสิบห้า คน

แล้วก็จะกลับมาที่ประเทศไทยตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม คน
เพื่อแข่งขันกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ แปด
ก็ส่งกำลังใจเชียร์กันต่อไปแล้วกันลุ้นกันหน่อย
อยากเห็นชมหน้า ยี่สิบสาม คนสุดท้ายด้วยว่าจะมีใครบ้าง ใช่ฮะ

สงสัยว่าอยากดูที่สุดก็น่าจะเป็นหน้าเก่านี่แหละ
ใครจะได้ถูกเรียกกลับมาเยอะ รีซอร์รีซอร์ง่าย
ซอร์จะเข้าไปถึงจุดนั้นได้ อุตส่าห์ comeback กลับมานะ
มีคิวที่จะลงแข่งขันนะคะฟุตซอล
ทีมชาติไทยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ก็เตะในรอบรองชนะเลิศแล้วค่ะจะพบกับอิราณนะคะ
ในเวลา สิบหก นาฬิกา ซึ่งถ้าหากว่าไทยชนะแล้วผ่านเข้าชิงนะคะ
ก็จะได้โคต้าไปเล่นในศึกยูทโอลิมปิกปี สองพันสิบแปด
ที่ประเทศอาเจนติน่าทันที ครับ